ต่อกันที่นางเอกสาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะใครก็อยากจะเป็นนางเอกยืนหนึ่งกันทั้งนั้น
แต่สำหรับทีสาบอกเลยว่าเธอไม่อยากเป็นนางเอกยืนหนึ่งถ้าจะต้องยืนเหงาอยู่คนเดียวในช่องค่ะ
เพราะว่าหลังมานี้บอกเลยว่ากระแสข่าวที่นางเอกสาวเพื่อนร่วมช่องรุ่นเดียวกันเนี่ย
โดดไปรับละครช่องอื่นไปเป็นนางเอกอิสระกันหลายต่อหลายคนเลยนะคะแล้วพักหลังเนี่ยก็ไม่เห็นหน้าค่าตาของน้องธิสาวริธิสาเลยค่ะ
หลายคนก็เลยเมาส์กันว่าเอ๊ะธิสาเองก็กำลังจะโบกมือบ๊ายบายจากวิกหมอชิดอีกคนหรือเปล่านะคะ
นักข่าวไปเจอเธองานเดินแบบค่ะเจ้าตัวบอกว่าตกใจเหมือนกันที่เพื่อนนางเอกรุ่นเดียวกันเนี่ยบกมือลากันไปหมดแล้วนะคะ
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยยังติดสัญญาอยู่นะคะแต่ที่ยังไม่รับละครเพราะว่าอะไรรอบทดีก่อน
เดี๋ยวปีหน้ามีแน่ค่ะอีกสองเรื่องส่วนตัวเธอเองนะยืนยันเลยไม่คิดจะเป็นนางเอกยืนหนึ่งถ้าจะต้องยืนคนเดียวของช่องมันเหงาค่ะ
เรายังมีสัญญาอยู่ค่ะใช่แล้วเราก็ยังอยู่กับช่องเจ็ด มันจะเสียดายไหมคะเสียดายโอกาสเสียดายอะไรแบบไหนพูดแบบ
ได้ไปลองใหม่ๆ อ๋อเออนะตอนนี้เราก็ happy กับที่อยู่นะคะ อะไหน
รวมไปถึงละครเจ้าปัญหาที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
มินพีชยาถูกสั่งให้ถอนตัวจากละครคู่กับโก้วสิน
ล่าสุดโก้เองก็โดนปลดด้วยเหมือนกัน
แล้วจะให้พระเอกใหม่โดนัทพัทรพลมาเสียบแทน
เรียกได้ว่าเปลี่ยนทั้งนางเอกเปลี่ยนทั้งพระเอก
งานนี้เปลี่ยนกันยกเซ็ตค่ะ
จริงแล้วมันเหมือนเป็นวัฒนาจักรมากกว่ามี

เหมือนกับว่าเราได้โอกาสใหม่มากกว่า
ถามละครเรื่องกับพี่มีนสรุปใครนางเอกคะตอนนี้
ตอนนี้เป็นปูเป้ไงแล้วก็พระเอกก็คือโดนัทนะครับผม
ที่ถ่ายไปแล้วคือถึงยังไงถึงพระเอกยังเป็นโก้อยู่

เขาก็แบบโทรมาให้พี่โอเคนะไม่โกรธกันนะอะไร
บ้าไม่โกรธไม่คิดมากเลยสบายมาก
ลองดูเป็นกำไรของคนดูแล้วกันจะเปลี่ยนใหม่อะไรยังไง
ก็ปรับให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะคุณผู้ชมเนาะ